แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเรามาพบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาว
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีน้องชมพู่ก็แล้วกันนะครับ
วันในวันนี้นะครับแต่ว่ามันมีคดีเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้าน
ใกล้ใกล้กับบ้านกกอกที่ตะบนกกตูมนะฮะที่นี่คือบ้านแก่งนาง
ใช่ค่ะคือตำบลเดียวกันแต่คนละหมู่บ้าน
ตำบลกกตูมเนี่ยมีสิบสองหมู่บ้านนะบ้านแก่งนางกับบ้านกกอกไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ ค่ะ
กว่ากิโลเมตรเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารมานะครับ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านขายของชำ ค่ะ
ที่บ้านแก่งนางที่ตำบลกกตูมอายุห้าสิบห้าปีไปอนาจารเด็กหญิงวัยสามขวบ
โอ้โหแล้วเป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบ ครับ ใช่ค่ะ
คนก็เลยเอ๊ะตกลงยังไงมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปถึงคดีน้องชมพู่หรือไม่
เพราะนี่ก็เจ็ดสิบห้าวันแล้วยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะครับ
เรื่องของเด็กหายแล้วไปพบศพที่ภูเหล็กไฟ
ผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตำรวจไปคุมตัว
แล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุเบื้องต้นเขาก็รับสารภาพนะ นะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย มีผู้ใหญ่บ้านกกอกนี่แหละมาแจ้งกับนักข่าว
นักข่าวที่มาเกาะติดคดีชมพู่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วย
เพราะมีผู้ปกครองของเด็กหญิงผู้เสียหายวัยสามขวบที่บ้านแก่งนางเนี่ย
ลูกสาวเขาถูกอนาจารย์ ไปแจ้งความมาแล้วล่ะแต่เกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า
พอผู้สื่อข่าวไปถามนะก็วันนั้นก็บังเอิญพอดีเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปคุมตัวพอดีแล้วพาไปชี้จุด
ส่วนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับไปดูภาพบ่ายวันนี้
ตำรวจสพกกตูมตำรวจมุกดาหารคุมตัวผู้ชายคนนี้ชื่อนายสุพลนะครับ
หรือว่าในกว้างเป็นเจ้าของร้านขายของชำนะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ไปกระทำอนาจารย์กับเด็กหญิงวัยสามขวบซึ่งความจริงแล้วก็รู้จักกับทางผู้ปกครองของเขานะ
เพราะว่าพ่อแม่เด็กเนี่ยพาลูกสาวมาฝากเลี้ยงไว้ตั้งแต่อายุน้อย ตั้งแต่ขวบแรกจนตอนนี้สามขวบนะครับ ใช่ค่ะ
แต่ว่ากลับไปทำอนาจารย์เด็กหญิงคนนี้นะครับวันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านขายของชำของตัวเอง
เป็นทั้งบ้านแล้วก็ร้านขายของชำชาวบ้านนี่เป็นร้อยคน เขารู้ข่าวว่าจะพามาทำแผนเนี่ยมารอดูหน้านะครับ
มารอดูตัวแล้วนี่จังหวะนี้ฮะ ตำรวจต้องกันเอาไว้นะครับ
พอตำรวจคุมตัวนายสุพลมาถึงเนี่ย นอกจากการตะโกนด่าทอสาบแช่งของบรรดาชาวบ้านแล้ว
พ่อของน้องเด็กหญิงผู้เสียหายฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ปรีเข้าไปจะทำร้ายนายสุพล ด้วยความคับแค้นใจ
แต่เจ้าหน้าที่ก็กันเอาไว้ได้นะครับ นี่ฮะช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ ค่ะ
ปล่อยพี่ตีปล่อยไม่มีแล้ว
ของคุณพ่อนะ แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันเอาไว้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นการไปทำร้าย
ทางฝั่งตัวผู้ต้องหามันก็จะมีคดีซ้อนคดีขึ้นมานะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจนะครับได้นำตัวนายสุพลผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ในบ้านที่เป็นร้านขายของชำนะครับสามจุดด้วยกันนะครับ
ก็คือจุดที่เป็นหน้าบ้าน แล้วก็มีจุดที่อยู่ในบ้าน
จุดที่เขาบอกว่าเขาล่วงละเมิดอนาจารย์เด็กหญิงตรงจุดในบ้าน
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก่อนที่จะปล่อยให้เด็กผู้หญิงกลับไปที่บ้านของตัวเองเนี่ย
ก็ยื่นขนมให้กับเด็กหญิงผู้เสียหายนะครับ
นายสุพลสารภาพว่าก่อเหตุจริงทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
อันนี้เขาอ้างนะ บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
เช้าก่อนเกิดเหตุประมาณเก้าโมงเช้า
ตอนนั้นนายสุพลบอกว่าไปส่งภรรยาขึ้นรถโดยสารไปจังหวัดสกลนคร
แล้วกลับมาที่ร้านขายของชำซึ่งก็เป็นบ้านพักด้วย
จากนั้นไม่นานเด็กหญิงวัยสามขวบเดินมาซื้อขนมที่ร้าน
เขาบอกว่าเขาก็กวักมือเรียกเด็กให้เข้ามาด้านใน
แล้วก็กระทำอนาจารย์เด็ก ทีนี้พอเด็กส่งเสียงร้อง
เขาก็ยื่นขนมให้หนึ่งถุงแล้วก็บอกให้เด็กเนี่ยเดินกลับบ้านไป
นี่ครับท่านผู้ชมครับระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็พยายามสอบถามกันว่าเออทำไมถึงไปทำเด็กแบบนี้
สาเหตุเพราะอะไร แต่เขาปฏิเสธไม่ขอพูด
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะไปให้การกับเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ
แล้วก็ไม่ได้เอ่ยปากกล่าวขอโทษไปยังครอบครัวของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ไม่ได้ครับไม่ได้ พี่ทำน้องทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไปเพราะอะไร ทำน้องทำไมคะ ทำแผนก่อนไม่ไม่ไม่ไม่ขอตอบครับไม่ไม่ขอตอบ พี่อยากบอกอะไรกับครอบครัวน้องไหมคะอยากขอโทษอยากอะไรไหม ไม่รู้จะ
พูดอะไรครับ นะครับ ครับ ไม่พูดหน่อยเหรอพี่ ขอโทษทาง
พ่อแม่ของน้องนะฮะ
ไม่ออกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขาดอากาศหายใจ ลมโช
เคยทำอย่างนี้ที่อื่นไหมกับคนอื่น
ไม่เคย ไม่เคย แล้วทุกๆครั้งที่น้องมาซื้อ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
คุณผู้ชมคะส่วนภรรยาของนายสุพลหรือในกว้างผู้ต้องหานะคะ
คือเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยด้วยตอนแรกเธอบอกว่าไม่เชื่อนะว่าสามีเธอจะมาก่อเหตุแบบนี้
เมื่อวานนี้ตำรวจนำหมายสารไปที่บ้านไปค้นบ้านเธอเป็นลมไปเลยนะคะเธอเป็นโรคความดันอยู่แล้วด้วย
เป็นลมไปเลยพอรู้ว่าสามีไปก่อเหตุกับเด็กผู้หญิงวัยสามขวบจนต้องหามส่งโรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลเช้าวันนี้ค่ะพอออกจากโรงพยาบาลกลับมาก็เจอสามีถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เธอก็รับไม่ไหวร้องไห้โฮผิดหวังกับพฤติกรรมของสามีจนเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปลอบอะค่ะ
ญาติมีใครอยู่ไหมมีอะไรยายเป็น ครับครับครับแล้วค่อยไปเยี่ยมเนาะ ไม่มีที่ปรึกษา ครับครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกทาง

เงียบเงียบเงียบเงียบตั้งใจดีๆใจเย็น สำนึกผิดแล้วพอ แล้ว
นี่นะคะคือภรรยาของผู้ต้องหานะคะ
คือภรรยาตอนแรกเขาไม่เชื่อไงคะว่าสามีจะมาก่อเหตุแบบนี้

กลับออกมาก็มาร้องไห้จนเป็นลมไปอีกรอบหนึ่งนะคะ

ก็วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เอ๊ะแบบนี้เนี่ยนายสุพลหรือในกว้างผู้ต้องหา
เคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า

จริงแล้วเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ

ก็เลยไม่คิดว่าจะมามีพฤติกรรมแบบนี้
ก็หน้าตาก็เออแกก็ไปทำงานกับยายไปประจำ
เกี่ยวข้าวไปแล้วก็ชวนไปด้วย

เห็นแกมาเลี้ยงเด็กคนนี้แหละ
เขาจ้างเลี้ยงนะทีแรกเขาจ้างเลี้ยงจ้ะ
ไม่มีหรอกแกขี่รถก็ขี่ไม่เป็น
เดินอยู่แถวบ้านนี่แหละเจอตลอดที่เดิน
ขับรถก็ไม่เป็นจักรยานก็ยังขี่ไม่เป็นเลย
คุณผู้ชมคะคดีนี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ

ไปซื้อขนมที่ร้านขายของชำของผู้ต้องหา

คือเด็กร้องไห้ตัวสั่นกลับมาที่บ้าน
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศ

แล้วก็แจ้งความที่สพกกตูม
จนตำรวจขออนุมัติออกหมายจับนะคะ
เมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้
ควบคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหา
อนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
นายสุพลเองก็รับสารภาพค่ะ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะครับ
ตำรวจได้คุมตัวนายสุพลหรือว่านายกว้าง
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็คือจะรอผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์
เพื่อพิจารณาว่าจะเข้าข่ายฐานความผิดอื่นด้วยอีกหรือไม่นะครับ
หลังจากนั้นก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วผู้ต้องหาคนนี้
กับคดีที่ก่อขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
ก่อขึ้นที่บ้านแก่งนางค่ะใกล้ใกล้กับบ้านกกอกเนี่ย

มันจะเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
ที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
อันนี้ก็เพื่อความรอบครอบรัดกลุ่ม
จะได้สิ้นสงสัยกันไปเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไร
เดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะออกมา
วันนี้ตำรวจก็เลยได้ตอบคำถามนักข่าวเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อสีส้ม
ที่มีคนเห็นผู้ชายเสื้อสีส้ม

วันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
จากการสอบถามพยานอย่างแน่ชัดนะครับ
ก็คือน้องที่เล่นอยู่แถวบ้านของน้องชมพู่วันที่หายตัวไป
ตกลงก็คือเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีส้มเนี่ย

เป็นช่วงหลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้ว
ส่วนเจ้าของเสื้อสีส้มอย่างในแถนก็ออกมายอมรับแล้วว่า
เสื้อสีส้มที่ไปเจอใต้ขอนไม้ไม่กี่วันที่ผ่านมาแถวกอไผ่
เป็นของตัวเขาเองเขาถอดทิ้งเอาไว้
ตอนที่ไปหาหน่อไม้แล้วเกิดอาการคัน

เราเก็บสารคัดหลังแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
หลังจากเราแจ้งข้อหาเราก็นำนำลงไปให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บเก็บไปแล้ว
แล้วส่วนหนึ่งเราก็ ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของไทม์ไลน์ว่า
ในวันเวลาที่เกิดเหตุเขา เขาไปทำอะไรอยู่ที่ไหน ยังไงนะครับ
แต่ว่าโดยจากเบื้องต้นเนี่ยจากบ้านที่เกิดเหตุเอ่ย
จากจุดที่เกิดเหตุในคดีน้องชมพู่เอ่ยค่อนข้างค่อนข้างจะไกลกันพอสมควร
ส่วนเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าในวันเวลาที่เกิดเหตุเขาอยู่ที่ไหนกับใคร นะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของ ไทม์ไลน์ที่เราต้องตรวจสอบกันโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมและขยายผลนะคะว่า
คดีของนายสุพลหรือในกว้างผู้ต้องหาคนนี้ที่ไปอนาจารย์เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านแก่งนาง
เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกหรือเปล่า
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ต้องหาคดีที่บ้านแก่งนางนะคะ
นางหนูพินอ้วนศรีนางหนูพินบอกว่า มันไม่น่าจะไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
เพราะว่าตัวนายสุพลหรือในกว้างผู้ต้องหาคดีที่บ้านแก่งนางเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์ไม่เป็น
ปั่นจักรยานก็ไม่เป็น ขับรถเป็นแต่รถก็เสียแล้วไม่มีรถใช้ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะเดินเอา
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป นายสุพลก็อยู่บ้านค่ะ
นายสุพลเปิดร้านตอนตีห้าจากนั้นตอนหกโมงก็เดินไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้านมาขายห่างกันประมาณสี่ร้อยเมตร
กลับมาถึงร้านประมาณหกโมงครึ่งแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลยจนหกโมงเย็นก็ปิดร้าน
อันนี้เพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นนะคะวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนายสุพลก็อยู่แถวร้านอยู่แถวนี้นี่แหละ
นายสุพลเองไม่เคยไปหมู่บ้านกกอกแล้วก็ไม่รู้จักพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย
แกก็อยู่บ้านนะคะแกก็อยู่บ้านทั้งวันแล้ว แกก็ตอนเช้าแกก็เปิดร้านขายของ ขายของ
แล้วทีนี้แกก็จะตอนเช้าถ้าถ้าเหล้าหมดถ้าของแกหมดขนมเป็นขนมเป็นอะไรแกก็จะเดินเดินขึ้นไปที่ร้านเสียตุ๋ม
พายพายถุงพายถุงที่แกใส่ของนะคะแล้วก็ แกก็ลงมาลงมาแกก็มาขายของตามปกติแกไม่ได้ไปไหนค่ะ
คิดว่ามีความ เกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับน้องชมพู่ไหมครับ ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ ไม่มีพันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
นี่ค่ะ กิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขตินักข่าวของเราก็ไปไล่ถามหลายคนนะคะ
ในพื้นที่บ้านแก่งนางนะคะว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากหมู่บ้านกกอกนายสุพลคนนี้อยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ไหมเจ้าของร้านค้าที่นายสุพลไปซื้อของค่ะ
นางพรพิษคำประเสริฐบอกว่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
นายสุพลมาซื้อของที่ร้านหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าเข้าออกตลอด
แต่คาดว่านายสุพลก็น่าจะมาเพราะปกติก็มาซื้อของไปขายเป็นประจำ
นางพรพิษบอกว่าส่วนตัวก็ไม่คิดว่านายสุพลจะไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกค่ะ
มาซื้อของไปขายนะ แต่ก็จำบ่ได้ว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะแกมาบ่มา ครับ เวลาแกมานี่แกมาไงมาซื้อเนี่ย เดิน เดินแล้วก็จะมีถุงถุงถุงเอียงกะถุงสะพายนะ สองพ่อเมียแกละเดินมาสองคนแต่ก็เห็นแต่ส่วนมากแกก็เดินน่ะแกสิไปได้แบบวิธีใดนอกจากว่าแกสิจ้างมอไซค์ไปบ่ เนาะหรือจังใดก็บ่รู้น้ำแกเพราะว่าแกขี่จักรยานแกขี่มอไซค์ก็บ่เป็น ครับ
ติทีมข่าวของเราไปสอบถามพ่อค้าขายไอศครีมค่ะ

คือพ่อค้าคนนี้เขาขี่รถจักรยานโยนไปขายของ

อืมก็บอกว่าบ้านเขากับบ้านของนายสุพลผู้ต้องหาบ้านห่างกันแค่ยี่สิบเมตรเองค่ะ
ที่ผ่านมาเคยเห็นความสนิทสนมระหว่างนายสุพลกับผู้เสียหายที่เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบนะคะ
พอรู้ข่าวก็ตกใจมากไม่คิดว่านายสุพลจะเป็นคนทำ
ไม่คิดว่าจะกล้าทำกับเด็กผู้หญิงอายุสามขวบได้แบบนี้ส่วนคำถามที่ว่านายสุพล
จะมีความเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่าพ่อค้าขายไอศครีมคนนี้บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวค่ะ
เพราะว่าบ้านที่เกิดเหตุในพื้นที่บ้านแก่งนางห่างจากบ้านของน้องชมพู่สามสิบกว่ากิโล
นายสุพลเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเดินเอาเดินไปไม่ถึงหรอกสามสิบกิโล
ครับไม่เคยเห็นขี่รถจักรยานยนต์ไม่เคยเห็นปั่นจักรยาน
ก็เลยเชื่อว่านายสุพลไม่เกี่ยวนะคะแล้วก็นายสุพลไม่เคยไปที่หมู่บ้านกกอกด้วยซ้ำ
ทางก็ประมาณสักสามสิบ ไม่น่าครับไม่น่าเพราะบ้านอยู่ไกลบ้านบ้านอยู่ไกลกันครับ
เคยเห็นพี่สุพลคนนี้เขาเดินมาที่บริเวณกกหมู่บ้านกอกหรือว่าขับมอไซค์มาแถวนี้บ้างไหม
ครับไม่เคยครับไม่เคย ปกติเขาอยู่กันยังไง
เขามีรถมอไซค์ไหมมีอะไรบ้างไหม ไม่มีครับ รถไม่มีเขาไป
ไปตามบ้านเขาก็เดินครับเดินเดินอย่างเดียวก็เป็นคนเงียบครับ
เป็นคนเงียบไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นนะครับ ที่เขาทำนี่ไม่น่าจะเป็นเลย
พี่เห็นเขาปกติเขาใกล้ชิดกับน้องไหมครับ คนที่ ก็ ก็
เล่นด้วยกันประจำครับไม่ไม่คิดว่าจะเป็นครับ นี่แหละครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ทุกผู้ชมดูภาพแผนที่ความห่างไกลระหว่างบ้านกกอกกับบ้านแก่งนางนี่เห็นไหมฮะ
จะถามว่าไกลไหมมันก็ไม่ไกลนะอืมอาจจะใกล้มันก็ไม่ใกล้ค่ะ
ถ้าจะใกล้แบบเดินมาได้มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ
คดีของนายสุพลที่ไปก่อคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านของตัวเองเนี่ย
ที่บ้านแก่งนางเนี่ยอยู่ในตำบลกกตูมเหมือนกันนะครับ
เกิดขึ้นยี่สิบสองกรกฎาคมในช่วงเวลาที่ตำรวจก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่บ้านกกอก
ตะมนต์กกตูมเพื่อคลี่คดีของน้องชมพู่นักข่าวก็ยังอยู่เต็มไปหมด
ผู้สื่อข่าวช่างภาพเต็มไปหมดแต่ก็มีคดีนี้เกิดขึ้นนะครับ
คนก็เลยอดคิดต่อไปไม่ได้ว่าเอ๊ะจะเคยก่อเหตุอะไรไว้กับน้องชมพู่หรือเปล่า
ในช่วงเวลาที่เด็กหายตัวไปหรือว่าเด็กเสียชีวิตเมื่อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม
เรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เราก็ฟังจากชาวบ้านในพื้นที่ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
เราไปถามลุงพล ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
ว่าคดีที่เกิดขึ้นกับอีกบ้านหนึ่งเนี่ยที่บ้านแก่งนางเนี่ย
ผู้ต้องหาเขาชื่อนายสุพลหรือนายกว้างเนี่ยนะครับ
ลุงพลมองว่ายังไงมันจะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หลานสาวไหม
ลุงพลบอกว่าส่วนตัวตัวเองคงตอบไม่ได้ต้องรอให้ตำรวจเป็นฝ่ายตรวจสอบ
แล้วก็ชี้มูลมาในเรื่องนี้ว่าคนก่อเหตุจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไร
กับคดีของน้องชมพู่หรือไม่คนก่อเหตุรู้จักกับคนในครอบครัวของน้องชมพู่ไหม
อย่างเช่นคุณพ่อน้องชมพู่จะรู้จักกับนายคนนี้หรือเปล่าอย่างนี้ลุงพลบอกก็ต้องไปขยายผลอะไรกันดู
เพราะพ่อน้องชมพู่เองก็มีญาติอยู่ที่บ้านแก่งนางเหมือนกันอันนี้ลุงพลบอกนะ
หมู่บ้านที่เกิดเหตุกับบ้านกกอก ก็ไม่ได้ถือว่าไกลกันมากนัก
สามารถขับรถหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปมาไปถึงกันได้
แต่ถ้าเป็นตัวของลุงพลเองลุงพลไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยเจอกับคนชื่อสุพลที่ก่อคดีกับเด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านแก่งนาง
คนที่ เขาทำร้ายเด็กสามขวบใช่ไหมครับ
ว่าเขาเชื่อมโยงกับพ่อชมพู่หรือเปล่าเป็นเครือญาติกันไหม
หรือว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อชมพู่ไหม
น่าจะเป็นทางฝั่งของพ่อชมพู่นะครับที่เขามีญาติอยู่บ้านแก้งนาง
สามารถ ขับรถมาถึงบ้านกรอกก็ได้
เพราะว่าคนแถวนี้เป็นตำบลเดียวกันสิบหกหมู่บ้านเขาจะไปถึงกันหมดครับ
ทีนี้ลองฟังชาวบ้านทางกกอกหน่อยนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปถามชาวบ้านที่บ้านกกอกนะครับ
หลายคนบอกว่าวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไป
เราก็ลองไปถามนะครับว่าเอ๊ะ เคยเจอนายสุพลบ้างไหม
นายสุพลจากบ้านแก่งนางเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกบ้างไหม
มีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่ที่สุดนี่คือบ้านของนายแอ๋ม
อยู่ห่างโอ้โหแทบไม่ถึงร้อยเมตรอะ ในแอ๋มกับนางยุ้ยสองสามีภรรยาอยู่ข้างบ้านน้องชมพู่
บอกกับเราว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันนั้นทั้งสองคนนอนอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับมารู้อีกทีก็คือคนออกตามหาน้องชมพู่กันแล้ว
ก็เลยออกไปช่วยตามหาตลอดทั้งวันวันนั้นมีชาวบ้านมาหลายคนช่วยกันตามหา
แต่ไม่เคยเจอหน้านายสุพลนะ แล้วไม่คุ้นหน้าด้วย เพราะไม่รู้จักกัน
อันนี้นายแอ๋มบอกค่ะส่วนภรรยาของนายแอ๋มชื่อยุ้ยนะครับ
เธอบอกว่าไม่เคยเห็นหน้านายสุพลเหมือนกัน ไม่ใช่แค่วันที่น้องชมพู่หายเท่านั้น
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นหลังจากชมพู่หายตัวไปแล้วก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้เข้ามาที่บ้านกกอกเลย
ไม่เคยเห็นว่าคนก็เยอะเหมือนกัน
มีคนจากบ้านแก่งนางมาช่วยตามหาด้วยบ้างครับ
อันนี้ไม่รู้ค่ะรู้แต่บ้านกกอกกับกกตูม

อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน ออกตามหาด้วยไหมครับ ไม่ค่ะ.

แต่เราก็ไม่ได้ไม่เห็นคนนี้เลย

ชื่อสุพลไม่เคยเห็น

คุ้นไหมครับว่าก่อนหน้านั้นหรือว่า หลังนั้นเขามาช่วยตามหาบ้างมีไหม?

มีชาวบ้านจากเก่งนางมาช่วยตามหาบ้างไหมเท่าที่พี่
ไม่รู้นะผมไม่รู้นะรู้แต่กกตูมกับโกสูงคุณบุญ

จากบ้านของแอ๋มที่อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ
คนที่จะอยู่ใกล้ที่สุดในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วจะมองเห็นใครอะไร
ยังไงผ่านไปผ่านมาได้บ้างเนี่ยก็คือนี่ฮะช่างวา ถ้าท่านยังจำได้ช่างวาวันนั้นไปรับจ้างทำงานไม้อยู่ที่หน้าบ้านในแอมนั่นแหละ นะครับอยู่กับช่างโด่งที่เป็นเพื่อนกัน
ช่างวาบอกว่าวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมตอนนั้นทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านน้องชมพู่
ก็ไม่เห็นนายสุพลนะไม่เคยเห็นเลยไม่คุ้นหน้าด้วย
ช่างวาบอกว่าเท่าที่ดูข่าวมาผู้ชายคนนี้ไม่มีรถ
แล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
เพราะว่าการเดินทางจากบ้านแก่งนางมาบ้านกกอก
ถ้าไม่มีรถมันก็ลำบากอยู่
มีอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านหน้าปากซอย
เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านตั้งแต่เช้าในวันนั้น
แต่เธอเนี่ยเห็นรถคันหนึ่งเป็นรถตู้ ขับออกมาจากซอย ช่วงเวลาสักแปด เก้าโมง แปดโมงถึง
โมงกว่าแต่ไม่เคยเห็นผู้ชายที่เป็นข่าวณขณะนี้ก็คือนายสุพลนะครับ

ช่วงเก้าโมงกว่าหรือว่าช่วงเจ็ดโมงกว่าก็ยังอยู่ใช่ไหม ใช่
อยู่บ้านทั้งวันเลยมันเป็นวันพืชมงคลวันนั้น

ใช่ไม่เห็นมีแค่รถขายตู้นะคะผ่านลงมาจากซอยข้างบน

ช่วงประมาณเช้าอยู่นะประมาณแปดโมงกว่า
หลังช่วงหายตัวไปแล้วเนี่ยของน้องเจอผู้ชายคนนี้บ้างไหมครับ
ไม่เจอนะคะไม่คุ้นเลยค่ะไม่เจอ
คนคนนี้เคยเห็นบ้างไหมออกตามหาอะไรอย่างนี้

ไม่เคยเห็นแล้วก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยสังเกต
ส่วนมากมันจะมีแค่หมู่บ้านกรอกกกตูมก็จะรู้รู้กัน

แต่ก็ต้องรอดูเจ้าหน้าที่ทำงานขยายผลมา
เราก็พยายามสอบถามเพื่อนบ้านของบ้านน้องชมพู่หลายคนในระแวกนะครับ
ว่ามีใครเห็นผู้ชายลักษณะหน้าตาเหมือนนายสุพล

ปรากฏว่าไม่มีใครเห็นเลยนะครับ
ไม่มีใครรู้จักกับนายสุพลผู้ต้องหาคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านแก่งนางเลยนะครับ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านแก่งนางด้วย
ทำให้ความเป็นไปได้ว่านายสุพลจะเข้ามาก่อเหตุกับน้องชมพู่หรือไม่เนี่ย
มันก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก ว่าจะเป็นไปได้น้อย หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้
ใช่ค่ะคดีของน้องชมพู่เองเนี่ยเจ็ดสิบห้าวันแล้วนะคะคือถ้าจะถามว่าตอนนี้คืบหน้าขนาดไหนคือล่าสุดที่เรานำเสนอข่าวก็คือตำรวจบอกว่า แปดสิบเปอร์
แล้วแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าตำรวจบอกว่าให้รอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่อย่างหนึ่งที่เชื่อว่าจะนำมาสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
ซึ่งตอนนี้ผลนั้นก็ยังไม่ออกมาตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวก็ช่วยกันวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ในโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตหลายอย่างและหลายประเด็นก็น่าสนใจจริงๆเราก็ขยายผลให้เพิ่มนะคะ
หลายเรื่องที่เราขยายผลให้เพิ่มมีเพจเพจหนึ่งเขาลงคลิปคลิปนี้นะคะเป็นคลิปภาพในอดีตที่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่จุดธูปนะคะแล้วก็พูดเป็นภาษาภูไทยอะค่ะ
ในลักษณะที่เหมือนกับบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พูดเป็นภาษาภูไทยถอดความได้ในลักษณะที่ว่าเปิดทางให้ลูกข้าพเจ้าด้วยเถิด ให้พบให้เจอผู้ชายสองคนที่เอาไป แล้วผู้หญิงสูงขาวจะเอามาส่งให้เอามาส่งข้าพเจ้าไวๆด้วยเถิด
อันนี้แปลคร่าวๆถอดความคร่าวๆนะคะเป็นคำพูดในลักษณะแบบนี้คลิปนี้ค่ะคนเลยตั้งข้อสังเกตกันเยอะเป็นคลิปของวันที่สิบสองพฤษภาคมหลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปวันหนึ่ง แล้วยังไม่พบศพน้องชมพู่นะคะไปฟังไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะครับ อืม
ผู้ชายสองคนเอาไปผู้หญิงสูงขาวหลามาส่งเฮือมาส่งผู้ข้าไว้ไว้เด้อ
เชียลในเพจเพจนึงอะไปถามแม่ของน้องชมพู่นะคะว่าวันนั้นที่พ่อกับแม่มีการจุดธูปบูชาขอพรให้เจอน้องชมพู่ได้มีการพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่ออัมพลหรือเปล่า เพราะว่าในโลกโซเชียลบอกว่าถอดความภาษาภูไทยของคุณแม่เหมือนกับพูดถึง อืม
ผู้ชายเสื้อส้มชื่ออำพล แม่บอกว่า คลิปนั้นน่ะจำได้ถ่ายตอนเช้า ครับ
สิบสองพฤษภาคม หลังจากที่น้องชมพู่หายไปวันที่สิบเอ็ด
แม่เองก็ขึ้นเขาไปหาน้องชมพู่แต่ไม่เจอ ส่วนประเด็น
ที่ว่ามีการพูดถึงผู้ชายสองคน แม่บอกว่าพูดตามที่
ร่างทรงโทรศัพท์เข้าไปหา ตอนนี้จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ
ว่าร่างทรงหรือพระรูปไหนโทรไป คือตอนนั้นเนี่ยแม่บอกว่า
ทั้งร่างทรงทั้งหมอธรรมทั้งชาวบ้านโทรหาแม่เยอะมาก ครับ
มีร่างทรงโทรไปบอกให้จุดทูปขอขมาผู้ชายสองคน อืม
แม่เองก็จุดทูบแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายสองคนนั้นเป็น
ใครเกี่ยวข้องยังไงตอนนั้นร่างทรงให้ทำอะไรทำหมดใคร
บอกให้ทำอะไรทำหมดคือทำทุกอย่างเพื่อให้เจอน้อง
ชมพู่เพื่อให้ได้น้องชมพู่กลับคืนมาแม่บอกแบบนี้
นะคะส่วนคำถามที่ว่าแล้วแม่พูดชื่ออำพลตอนที่บน
บานในคลิปหรือเปล่าล่ะ แม่บอกว่าเรื่องของอำพลเนี่ย
แม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้พูดนะคะแม่ไม่ได้พูดชื่อคนที่
ชื่ออำพลแม้แต่คำเดียวแม่ยืนยันแบบนี้ แต่ทีม ครับ
ข่าวของเราก็ไปขยายผลเพิ่มเติมคือก็สงสัยว่า
หรือว่าแม่น้องชมพู่ลืมหรือเปล่าหรือพูดถึงใครที่
มีชื่อคำว่าพลนำหน้ามีคำว่าพลลงท้ายอะไรแบบนี้
มันมีไหมแล้วก็มีใครในพื้นที่ที่ชื่อพลบ้างทีม
ข่าวของเราขยายผลให้เพิ่มเติมนะคะและคดีของน้อง
ชมพู่ยังมีหลายเรื่องให้ตามกันต่อพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ

เพจนึงนะคะได้มีการโพสต์คลิป
คลิปที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
จุดทูบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ว่าอยากจะให้เจอน้องชมพู่

แล้วก็แม่ได้พูดเป็นภาษาภูไทย
มีคนที่เขาถอดความได้แปลออก
เขาบอกว่าเหมือนกับแม่พูดถึง

นี่ค่ะ ก็เลยไปถามแม่ว่า
แม่ตอนที่แม่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ตกลงแม่พูดว่าอะไรกันแน่

ที่พูดถึงผู้ชายสองคนตอนที่บนบาน

บอกว่าให้ไปขอขมาผู้ชายสองคน

ส่วนที่บอกว่าพูดชื่อ

ไม่ได้เอ่ยออกมาเลยคำว่าอำพลเนี่ย
มีแต่สวดนโมตสะสามรอบ

เหมือนกับมีผู้ชายสองคนเอาไป
แล้วผู้หญิงสูงขาวจะเอามาส่ง

พูดเรื่องร่างทรงนี้มา

แต่แม่จำได้ว่าไม่ได้พูดชื่ออำพลนะ

ตัวละครที่ชื่ออำพลมาจากไหนครับ

ในคลิปมีคำว่าอำพลไหมแม่พูดไหมครับ

ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เขารู้ดีว่า
แม่ไม่เคยพูดชื่อใครเลย

ลักตัวไปแล้วจะมีผู้หญิง

คือพูดพูดสิ่งที่อยู่ในคลิปอะ
ดังเพื่อที่จะให้คนร้ายได้ยิน

พาน้องไปคนที่ชื่ออำพลไม่ใช่เลย

ดูกี่ครั้งไม่ฟังกี่ครั้งก็ไม่มีอำพล นี่ค่ะคือคนที่เขาตั้งข้อสังเกตเขาก็มองในลักษณะที่ว่าเอ๊ะเหมือนแม่รู้เลย

กับน้องชมพู่ว่าใครพาน้องชมพู่ไป
เหมือนแม่รู้เลยว่ามีคนที่ชื่ออำพล

ไม่รู้นะคะไม่ได้พูดชื่ออำพลนะคะ

ตามที่ร่างทรงแนะนำมาเท่านั้น

ก่อนที่จะทำพิธีตามที่เห็นในคลิป

พระท่านแนะนำว่าให้เดินตามควันทูบ

แม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหวันนั้นน่ะ

แทบพันกันเหนื่อยมากก็ไม่เจอน้องชมพู่สักที ตีห้าประมาณตีห้ากว่า
๘๔๕นประมาณตี๕กว่า
มีพระรูปหนึ่งมาเสกทูบไว้ให้แล้วตั้งแต่กลางคืนแล้วก็ให้มาจุดทูปตอนเช้า
แล้วให้ทุกคนตามควันทูบนั้นไปจุดทูปแล้วปักนะ

วันนั้นก็แปลว่าวันที่สิบสองนี่จุดทูป
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยเดินยังขาพันกันเลย
ก็เพื่อความสบายใจทีมข่าวของเราก็เลยลองไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอก

ว่าเอ๊ะคนในหมู่บ้านมีใครชื่ออำพลไหม
หรือมีใครที่ชื่อพลไหม
นำหน้าด้วยพลลงท้ายด้วยพลชื่อประมาณอย่างนี้มีไหม
ผู้ใหญ่บ้านเอาบัญชีลูกบ้านมาให้ดูเลยนะคะ

รายชื่อที่มีคำว่าพลในหมู่บ้านกกอกมีอยู่ด้วยกันหกคนนะคะ
เป็นเด็กผู้ชายสามคนเป็นผู้ใหญ่สามคนค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตเปิดเผยชื่อแต่ไม่ได้ไปปรักปรำเขา
ไม่ได้ไปบอกว่าเขามาเกี่ยวอะไรกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
แค่ไปถามดูว่ามีใครที่ชื่อพลบ้างนี่นะคะ
นายชัยพลก็คือลุงพลนะคะลุงเขยของน้องชมพู่
นายอิทธิพล นายรัฐพล แต่ไม่มีใครชื่ออำพลแบบตรงตรงนะคะ
นี่ค่ะนายรัฐพลบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยนะ
ตัวเองทำงานอยู่ที่เตางอยแล้วก็ไม่ได้สนิทกับครอบครัวของน้องชมพู่
ไม่เคยผ่านหรือว่าแวะไปที่บ้านของน้องชมพู่เลยนี่ค่ะ
ส่วนนายชัยพลหรือลุงพลนะคะ ก็ยืนยันว่า ไม่ได้มีใครชื่ออำพล
ตัวเองก็ไม่ได้ชื่ออำพลนะคะ ส่วนบ้านกกตูมที่อยู่ใกล้ใกล้กัน
มีคนชื่อจุมพลเปิดร้านขายข้าวแกงอยู่ครับ
ครอบครัวของน้องชมพู่ก็เคยไปซื้อกับข้าวที่ร้าน
เขาก็บอกว่าน้องชมพู่หายไปเนี่ยภรรยายังไปช่วยตามหาเลย
ไม่เกี่ยวแน่อย่ามาอะไรกับเขาเขาชื่อจุมพลอะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา ส่วนอีกคนค่ะ ครับ
ชื่อว่าในพลค่ะเป็นคุณตาของอดีตครูใหญ่บ้านกกตูม
ก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับครอบครัวของน้องชมพู่เลย
รู้จักแค่ตาชาญคุณตาของน้องชมพู่รู้จักห่างเท่านั้นนะคะ
ก็เป็นว่าแม่น้องชมพู่บอกว่าก็พูดไปตามที่ร่างทรงบอก

ขอให้ใครเปิดทางก็พูดไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการจะสาบานร่วมกันของครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยนะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ ญาติญาติพี่น้อง ทั้งคุณตาชาญคุณยายสมควร

เมื่อวานนี้ลุงพลบอกว่าพร้อมไปสาบานร่วมกันเนี่ย
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
จะได้ไม่ระแวงกันเนี่ยลุงพลพร้อม

ไปร่วมพิธีสาบานได้กล่าวอะไรยังไงก็ได้

เพราะลุงพลเองเขาก็เชื่อทางเรื่องของทางศาสตร์ทางด้านนี้
กลัวว่าจะมียาสั่งมีคนเตือนมาว่า

เดี๋ยวไปต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรพวกนี้จะยุ่ง
แต่ตาชาญคุณตาของน้องชมพู่บอกว่า

บอกลุงพลเตรียมน้ำมาเองเลยก็ได้เพื่อความสบายใจใช่
หรือลุงพลเอาน้ำมาแล้วให้ตาดื่มก่อน

แม่น้องชมพู่ก็บอกให้ดื่มน้ำของลุงพลก็ได้
ถ้าลุงพลไม่สบายใจจะดื่มน้ำของคนอื่น
เตรียมมาเองก็ได้เดี๋ยวแม่น้องชมพู่ดื่มน้ำลุงพลก็ได้
วันนี้เราไปถามลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงพลบอกว่าส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องทางศัยศาสตร์
โดยเฉพาะ การใช้ยาสั่ง ที่จะเป็นอันตรายกับตัวเองและครอบครัว
แล้วยังมีผู้หวังดีหลายต่อหลายคนพอรู้ข่าว
ว่าทางครอบครัวจะดื่มน้ำสาบานร่วมกันเนี่ย
ได้โทรศัพท์ติดต่อมา แล้วก็มาเตือน ขอให้ระมัดระวังตัว
อย่าไปดื่มน้ำสาบานอย่าไปดื่มน้ำจากใครเดี๋ยวจะโดนยาสั่ง
ลุงพลบอกว่าตอนนี้ตัวเองไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นนะครับ
แม้จะเป็นคนในครอบครัวก็ไม่เชื่อใจ
หากจะให้กลับไปเชื่อใจกันอีกครั้ง ก็คงต้องใช้เวลา
แต่ยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่เคยทำร้ายน้องชมพู่
ก่อนหน้านี้เคยไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกมาแล้ว
ตอนนั้นไปคนเดียวนะส่วนกับครอบครัวน้องชมพู่
ลุงพลยอมรับว่าจากนี้ไปคงไม่มีความเชื่อใจต่อกันอีกแล้ว
หากจะให้กลับไปเชื่อใจกันเหมือนเดิม คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องช่วยเยียวยา
เรามีความเชื่อใจต่อกันตอนนี้เพราะว่าเหตุมันเกิดถึงขนาดนี้แล้ว
มันต้องใช้เวลาครับถ้าเกิดจะเชื่อใจกันเหมือนเดิม

ไม่อยากทำให้ท่านไม่สบายใจเพราะลำพังผมก็สู้ชีวิตคนเดียวอยู่แล้ว
ไหนจะพ่อแม่ต้องมาลำบาก ยิ่งแม่ผมตอนนี้ยิ่งทานข้าวไม่ได้เลยครับ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้เจอกับแม่ของลุงพลนะคะ
คุณแม่พาวิพาอายุหกสิบเจ็ดค่ะ
ที่บ้านวังเยี่ยมที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ
ก็แม่พูดถึงข่าวเกี่ยวกับลุงพลเกี่ยวกับลูกชายเนี่ยค่ะ
ของลุงพลบอกว่าดูข่าวตลอดนะแม่ก็ไม่ได้เครียด

พ่อของลุงพลคุณพ่อผ่องวิพาก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไร
คือทุกคนยังมีกำลังใจดีอะค่ะ
เพราะมั่นใจว่าลุงพลไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือการหายตัวไปของน้องชมพู่
ส่วนเรื่องการสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็รู้มาว่าลุงพลสาบานมาแล้วหลายที่
ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ออกความเห็นอะไรนะคะ
ส่วนที่ลุงพลไปสาบานแต่บอกว่าไม่อยากจะดื่มน้ำสาบาน
สาบานไปได้ไม่ดื่มน้ำได้ไหม
กับแม่ของลุงพลบอกว่าก็ไม่รู้เหตุผลหรอก

รู้แค่ว่าถ้าทาง คุณตาคุณยายของน้องชมพู่อะ
กลัวว่าถ้าเกิดคุณลุงพลกลัวไม่ปลอดภัย
ก็เป็นการตัดสินใจของลุงพลจะเอาน้ำมาเองอะไรมาเองก็ได้

มั่นใจว่าลุงพลลูกชายเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ก็บ่ได้ไปล่ะมันอยู่ไกล

ตอนสำเร็จ
พูดถึงลุงพลนี่ก็ต้อง ถามหมอปลาซะหน่อยค่ะนะครับหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ซึ่งเคยลงพื้นที่บ้านกกอกนะขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้วแล้วก็ไปตรวจสอบ
ไปดูว่าจะจับสัญญาณอะไรได้บ้างแต่ก็ให้กำลังใจลุงพล ใช่ค่ะ
บอกว่ายืนเคียงข้างลุงพลมาตลอดเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย
เรื่องดื่มน้ำสาบานที่ลุงพลบอกว่าไม่ขอดื่มน้ำสาบานเนี่ย
หมอปลาบอกว่าก็ไม่แปลกนะ เพราะลุงพลเขาเป็นคนเชื่อทางด้านศัยศาสตร์
เขาเชื่อศาสตร์ทางด้านนี้เพราะฉะนั้นจะไม่ไปดื่มน้ำกับใครอะไรยังไงง่าย
นี่หมอปลาบอกนะครับหมอปลาก็เชื่อว่าลุงพลก็คงกลัวจะโดนยาสั่ง
โดนยาสั่งอะไรประมาณแบบนี้คงไม่ใช่ว่ามีพิรุธอะไรหรอก
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าหลังจากระยะหลังติดตามข่าวคดีน้องชมพู่มาเนี่ย
รู้สึกว่าช่วงหลังลุงพลจะโดนหนัก โดยเฉพาะโดนคนใกล้ตัวใส่ร้ายมาตลอด
ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเดือนหน้า กรกฎาสิงหานะเดือนหน้า ค่ะ
จะไปบ้านกกอกอีกสักครั้งหนึ่ง จะไปก่อนวันที่สามวันที่สี่ที่จะถึงนี้นะครับ
สิงหาคมวันที่สามวันโกนวันที่สี่วันพระ
หมอปลาบอกว่าต้องไปก่อนนะฮะเพราะว่าปกติวันโกนวันพระเนี่ย
ปลาเขาต้องมีภารกิจที่บ้านของเขาที่เพชรชบุรี
แต่คราวนี้จะเอากล้องวงจรปิดไปติดตั้งให้ที่บ้านลุงพลด้วย
ไม่ใช่เอาไปจับโจรนะหมอปลาบอกแต่เอาไปติดเอาไว้ป้องกัน
ไม่ให้ใครมากลั่นแกล้งใส่ร้ายลุงพล
แล้วหมอปลาบอกว่าจะเอาไม้กวาดไปให้สักหนึ่งคันรถ
ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลในบ้านลุงพลให้หมด
ตั้งใจจะไปทำกล้วยบวชชีให้ลุงพลกินด้วยนะ
จะทำกล้วยบดชีให้กินสักมื้อหนึ่ง
เผื่ออะไรอะไรจะได้เป็นเรื่องกล้วย อันนี้ถือเคล็ด นะครับ
ยังไม่พอครับ หมอปลาบอกว่าจะซื้อขนมจีนไปด้วย
แล้วจะทำน้ำยาให้ลุงพลกินเองด้วยนะครับ
เพราะเห็นว่าคนที่ใส่ร้ายลุงพลในช่วงนี้
ใส่ร้ายเท่าไหร่ลุงพลก็ยังอยู่ดียังปลอดภัย
ก็เลยคาดว่าคนใส่ร้ายสงสัยจะไม่มีน้ำยา
ลุงพลแกโดนมาเยอะ โดนกระแสโดนคนรอบข้างกัดแกเยอะ
ผาดแผลแกนี่มาทงถลอกหมดแล้วผมในความคิดผมว่า
เลยคิดว่าอยากจะไปทำกล้วยบวชชีให้แกทานสักมื้อ
ทุกอย่างจะได้เป็นกล้วยแต่น้ำยาไม่ได้เรื่องไง
ลุงพลยังรอดมาได้เลยใส่แกยังไงก็ไม่มีน้ำยา
ก็เลยจะเอาขนมจีนไปเดี๋ยวผมอาจจะไปทำน้ำยาให้แก

อยากให้ลุงพลอยู่ด้วยความปลอดภัยและสบายใจ
จะได้นอนหลับเดี๋ยววันดีคืนดี
ก็มีอันนั้นมาอยู่ข้างบ้านลุงพลต่อ เนี่ย เลยเป็นห่วงแก ครับ
เสื้อใครมุนลอยมาติดห่างบ้านลุงพลสองร้อยเมตร

บอกมาแล้วไม่ยืนตรงกลางยืนตรงข้างลุงพลยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วติดตามข่าวตลอด
นี่นะคะคือทีมข่าวของเราก็คุยกับหมอปลาหลายเรื่องนะคะ
ก็คุยเรื่องที่มีผู้หญิงชาวอุดรธานีค่ะ
โทรศัพท์ไปหาครอบครัวของน้องชมพู่
แล้วก็บอกว่าเป็นร่างทรงเป็นร่างทรงของยายวันทาและตาสุบัน
ซึ่งก็คือแม่ของตาชาญและน้องชายของยายวันทาอีกทีนะคะ

ก็เพราะว่าผีตาสุบันกับยายวันทาเอาตัวน้องชมพู่ไปซ่อนไว้ที่กอภัย
ถ้าอยากได้คืนให้ไปซื้อชุดสีขาวมาแลก
แล้วก็ไปกระเทาะเปลือกต้นมะยมที่หน้าบ้านตาชาญ

แล้วก็ไปทำพิธีอุทิศส่วนกุศลที่ใต้ต้นมะยม
ถ้าทำแบบนี้เจอน้องชมพู่แน่
ประเด็นนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปถามหมอปลานะคะ
หมอปลาบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยนะก็ต้องขอบคุณนักสืบโซเชียลนะ
ที่ต้องข้อสังเกตว่าเอ๊ะร่างทรงคนนี้เป็นใครอะ
เป็นคนนอกแต่ทำไมรู้โอ้โห
รู้ชื่อแม่ของตาชาญอย่างนี้ทุกคนงงมาก

ว่าคุณแม่ของตาชาญชื่ออะไรก็คือเป็นรุ่นทวดอะ
แล้วรู้หมดเลยต้นมะยมอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้
หมอปลาบอกว่าร่างทรงนี้แหละน่ากลัว
คดีนี้ไม่ต้องไปโทษใคร
คนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุด

ผมว่าไอ้ร่างทรงแต่เนี่ยน่ากลัว ร่างทรงแต่เนี่ยน่ากลัว ก็บอกแล้ว คดีเนี้ย ไม่ได้โทษใครก็หรอก คนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุด คือรู้ทุกอย่าง ได้รู้เบอร์โทร อีกคนหนึ่ง อืม ครับ
และรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่าง รู้แม้กระทั่งสีเสื้อ รู้กระทั่งโคตรเง่าสักราชเขาเป็นใคร
นี่ครับ ต้องนี่แหละคือผมว่าหลักฐานชิ้นโบแดง
ไม่รู้จักร่างทรงแล้วก็เรียกร่างทรงแต่นั่นแหละ
ไม่รู้แกหมายถึงใคร ร่างทรงแต่เหรอ เราก็ไม่รู้จัก ค่ะ อืม
ทุกผู้ชมครับทีนี้ถ้าจะพูดถึงครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย
นายนารินหลาโพนะเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านนะครับ
เป็นน้องชายของคุณแม่น้องชมพู่เป็นน้าชายน้องชมพู่อะนะ
ชื่อเล่นเขาชื่อกะแตใช่ค่ะนะฮะแต่ว่าหมอปลาบอกอะไรแต่ใช่ไหมอันนี้
แต่นี่เขาชื่อกระแตนะชื่อเล่นเขาชื่อกระแตนะ
นายกระแตหรือว่าณแตเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ลงรูปหลานสาวนะครับ แล้วก็มีข้อความบอกว่า
แค่กินน้ำสาบานก็กลัว จุดจุดจุด แม่แล้วมันช่างบังเอิญเป็นช่วงเวลากับที่มีข่าว
ว่าลุงพลเขาไม่ขอดื่มน้ำสาบาน วันนี้เราเจอณแตนะครับ
เราก็เลยไปถามว่าเออที่โพสต์เนี่ยหมายถึงใครหรือเปล่า
แขวะใครอะไรยังไงหรือเปล่ามุ่งไปที่ลุงพลหรือเปล่า
เพราะลุงพลบอกว่าสาบานก็ได้แต่ไม่ดื่มน้ำสาบานกลัวยาสั่ง
ณแตยืนยันว่าที่โพสต์ไปไม่ได้แขวะใครนะครับ
ที่โพสต์เนี่ยคือโพสต์เพราะดีใจที่ครอบครัวจะได้สาบานร่วมกันสักที
เพราะเวลารอเวลามานานแล้วนี่นาแตบอกอย่างนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้แต่ละคนเวลาไม่ตรงกันสักที
จนได้วันที่ชัวร์ก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ
ตกลงทางครอบครัวเขานัดกันแล้วนะครับ
ณแตบอกว่าวันอังคารที่จะถึงนี้
นัดกันหมดเลยว่าจะไปสาบานร่วมกัน
ก็มีคุณตาชาญคุณยายสมควรหลาโพ

มีลูกทั้งห้าคนลูกชายลูกสาว
แล้วก็มีลูกเขยอีกสามคน
อังคารนี้นะครับจะไปสาบานร่วมกัน
ก็ต้องรอดูว่าการสาบานจะมีเรื่องการดื่มน้ำหรือไม่อย่างไร

แต่คุณตาบอกว่าให้ไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
ส่วนหากใครจะกลัวเรื่องยาสั่งนะครับ
ณแตบอกว่าคนเราหากทำดีก็ไม่ต้องกลัว
ส่วนตัวเองเนี่ยพร้อมจะดื่มน้ำสาบาน

คนเราความดีนะครับ
มันก็จะปกป้องสิ่งที่ไม่ดีเอง
ถ้าเรามีความดีอยู่ในตัวเนี่ยจะไปกลัวอะไร

คุณสัยก็ทำเราไม่ได้ผมบอกเลย

อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลงไปเพราะว่า
มันยังไม่มีใครผิดใครถูกเลยนะครับ

เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรต่อหลาน

ใช่ค่ะเดี๋ยวรอถามคุณตาคุณยายหรือว่า
คนอื่นในครอบครัวอีกทีว่าตกลงชัดเจนไหมว่าวันอังคารนี้
นะคะคุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ต้องบอกเลยว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ

น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็ไปเสียชีวิตด้วยตัวเองบนนั้นหรือเปล่า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่คือลงพื้นที่ไปที่ภูเหล็กไฟ
แล้วก็ไปวัดระยะนะคะการเดินทางขึ้นไป
แล้วก็นำไปวิเคราะห์ว่ากล้ามเนื้อของเด็ก
อย่างน้องชมพู่เด็กผู้หญิงอายุสามขวบเนี่ย

เขาวิเคราะห์กันแบบนี้เลยนะคะ

แล้วก็มีการเทียบเคียงกับระยะระดับความสูง

จิรายุทธ์บุญชูขอติดตามเจ้าหน้าที่ไปเลยอะค่ะ
เป็นการเดินวัดแบบแนวดิ่งนะคะ

จุดแรกค่ะห่างจากสวนยางพาราสามร้อยเมตร
จุดนี้ชันสามสิบองศา
ระยะทางความชันเนี่ยนะคะสามสิบสองเมตร
จากนั้นจุดที่สองค่ะ
ห่างจากจุดแรกร้อยสี่สิบเมตร
วัดความชันได้สามสิบห้าองศา
ระยะทางความชันห้าสิบเมตร
เส้นทางจุดนี้ยังเป็นทางเดินปกตินะคะ
ส่วนจุดที่สามห่างจากจุดที่สอง หกสิบเมตร
ความชัน สี่สิบสาม องศา
ระยะทางความชันห้าสิบเมตรค่ะ

จุดที่สี่เนี่ยห่างจากจุดที่สาม

วัดความชันได้ห้าสิบองศา
ระยะทางความชันเจ็ดเมตร
เดินกันต่อค่ะไปถึงจุดที่ห้า
จุดที่ห้าห่างจากจุดที่สี่สิบเมตร
ตรงนี้ก็ต้องผ่านโขดหินเหมือนกัน
จุดนี้ค่ะจะมีโขดหินทั้งขนาดกลาง
และขนาดใหญ่สลับกันไปนะคะวัดความ
ชันได้สี่สิบเจ็ดองศาระยะทางความชันยี่สิบเจ็ดเมตร จุดที่หกห่างจากจุดที่ห้า แปดสิบเมตร
จุดนี้จะมีโขดหินเล็กใหญ่สลับกันไป
วัดความชันได้สี่สิบแปดองศา
ระยะทางความชันสามสิบสองเมตร
แล้วก็เดินต่อค่ะไปจุดที่เจ็ด
ห่างจากจุดที่หกร้อยหกสิบเมตร
จุดนี้จะเป็นโขดหินเล็กนะคะไม่ใหญ่มาก
วัดความชันได้สามสิบสามองศา
ระยะทางความชันคือห้าสิบเมตร
ไปต่อค่ะจุดที่แปดค่ะ
ห่างจากจุดที่เจ็ด สองร้อยสิบเมตร
วัดความชันได้ห้าสิบองศา
ระยะทางของความชันเก้าเมตรนะคะ
จุดที่เก้าห่างจากจุดที่แปด สองร้อยสามสิบเมตร
เป็นจุดที่พบรถแบ็คโฮเด็กเล่นนะคะ

เส้นทางตรงนี้เป็นโขดหินขนาดใหญ่
ความชัน สี่สิบสอง องศาระยะทางความชัน หกสิบ เมตร

จุดนี้ห่างจากจุดที่เก้าร้อยห้าสิบเมตร
จุดนี้เนี่ยจะเป็นหน้าผาสูง

เป็นเส้นทางที่ถือว่ายากที่สุดในการเดินผ่าน

วัดความชันได้หกสิบองศา
ระยะทางความชันสามสิบสองเมตรค่ะ

ผมเดินจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงจุดนี้นะครับ
ระยะทางทั้งสิ้นหนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับ
ซึ่งจุดนี้หากเราผ่านหน้าผาตรงนี้ไปแล้ว
จะไปเจอกับจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งถ้าหากน้องชมพู่ใช้เส้นทางนี้เดินมาจริงนะครับ
น้องชมพู่จะต้องมาเจอกับหน้าผาที่สูงหลายสิบเมตรบริเวณด้านหลังของผมนะครับ
น้องชมพู่จะต้องเดินผ่าตรงนี้ขึ้นไปนะครับ
เพื่อขึ้นไปยังจุดที่น้องนอนเสียชีวิตอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะย้ำกันอีกทีว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปวัดเส้นทาง
ไปวัดความชันระยะทางต่างบนภูเหล็กไฟเนี่ย
ก็เพราะจะนำไปวิเคราะห์นี่คือเครื่องวัดนะคะ
จะนำไปวิเคราะห์ว่ากล้ามเนื้อของเด็กอย่างน้องชมพู่
เด็กผู้หญิงวัยสามขวบจะสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปกันต่อเลยเมื่อสักครู่นี้ค้างไว้ที่จุดที่สิบ
จากจุดที่สิบเนี่ยไปจุดที่สิบเอ็ดห่างกันประมาณร้อยสี่สิบเมตร
จุดนี้เป็นจุดก่อนพบศพน้องชมพู่ค่ะ
ชันสี่สิบหกองศาระยะทางความชันห้าสิบเมตร
แล้วก็เดินต่อไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะคะ
เส้นทางนี้ระยะทางรวม หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร
ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาที สามสิบหกวินาทีค่ะ
ทีมข่าวกับเจ้าหน้าที่หยุดพักตรงนี้สิบนาทีนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็พาทีมข่าวไปวัดความชันอีกหนึ่งเส้นทาง
เส้นทางเนี้ยจะเป็นเส้นทางที่ไกลกว่าเดิมแต่ชันน้อยกว่าค่ะ
จะเป็นการวัดย้อนลงมาจากด้านบนลงด้านล่าง
ซึ่งต้องเดินอ้อม อ้อมไปถึงอ่างกกนะคะคืออ้อมเขาอะค่ะ
แล้วก็เส้นทางน้ำด้วยมันจะมีห้วยบุ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
จนไปออกสวนมันสำปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่าที่ต้องใช้เส้นทางนี้เพราะต้องวัดความชันเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ค่ะเส้นทางนี้ไล่วัดกันไปแบบนี้นะคะ
จุดที่หนึ่งห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ร้อยเมตร
จุดนี้มีก้อนหินก้อนเล็กนะคะเยอะเลยค่ะ
วัดความชันได้สี่สิบองศาระยะความชันคือยี่สิบสี่เมตรครับ
จุดที่สองห่างไปร้อยเมตรจุดนี้มีโขดหินก้อนเล็กเหมือนกันนะคะ
ความชันหกสิบองศาระยะทางความชันสิบห้าเมตร
จุดที่สามห่างออกไปห้าร้อยสี่สิบเมตรความชันสี่สิบห้าองศาระยะทางชันยี่สิบห้าเมตร
จุดที่สี่ห่างออกไปหนึ่งร้อยหกสิบเมตรค่ะความชันสี่สิบสององศาระยะทางความชันสามสิบหกเมตร

เมตรตรงนี้ชันประมาณสามสิบองศา ระยะทางสามสิบเมตรค่ะ จุดที่แปดไปจนถึงต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าต่ายอะค่ะก็ห่างกันแปดร้อยสามสิบเมตรตรงนี้เป็นทางราบแล้วเดินง่ายแล้วเป็น แนวทางเดินชัดเจนนะคะดังนั้นขาลงค่ะ ทางลงที่ครับ ครับ ไกลหน่อยแต่ความชันมันจะน้อยหน่อยระยะทางทั้งหมด สามจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาสามชั่วโมงสิบห้านาที อืม
นะคะ ครับนี่เดินแบบวัดระยะไปด้วยนะครับ ก็วัดทุกทางเลยครับว่าจุดไหนจุดไหนทางไหนจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องไปรอผลพิสูจน์ ว่าความสามารถของเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบจะสามารถเดินขึ้นไปจนถึงจุดที่พบศพได้หรือไม่อย่างไร นะครับการวัดความชันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของพื้นที่เขาที่จะขึ้นไปยังจุดที่พบศพ

ภูผายนบอกกับเราว่า มันต่างกันทั้งสองเส้นทางความยากลำบากต่างกัน จุดที่เดินขึ้นยากที่สุดคือจุดที่เก้าเป็นจุดเส้นทางก่อนเจอจุดที่รถแบ็คโฮเนี่ยตกอยู่ มีระยะทางความชันหกสิบเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับต่อให้จุดที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะเป็นจุดที่วัวควายเคยขึ้นมากินหญ้าได้เนี่ยแต่ยังไงก็ยังลำบากอยู่ดีอันนี้ในมุมมองของพี่ๆเจ้าหน้าที่
คือวัวควายขึ้นมากินย่ามันยังลำบากอ่ะกว่าจะขึ้นมาได้อ่ะเพราะฉะนั้นน้องชมพู่เด็กหญิงอายุ๓ขวบจะขึ้นมาได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องลองดูจากการเดินขึ้นมาวันนี้พี่ป่าไม้บอกอ่ะขนาดตำรวจที่เดินขึ้นมาวัดความชันของพื้นที่วันนี้นะยังล้มลุกคลุกคลานอ่ะ
ต้องอยากให้เห็นภาพด้วยนะครับ
องศามันสูงขนาดไหนนะครับหกสิบก็เกือบเก้าสิบแล้วนะครับ
เกือบตรงดิ่งแล้วครับ มันมีอะไรให้เกาะให้เกี่ยวให้อะไรไหมครับ
เจ้าหน้าที่วันนี้สองครั้งล้มครับ ล้มครับ
บางคนเขาตั้งข้อสังน้องอาจจะคลานคลานคลานขึ้นไปก็ได้อะไรแบบนี้ครับ
ตัวนี้เจ้าหน้าที่ไม่อยากจะคิดคำว่าคลานเลย คลานไปไม่เกินเท่าไหร่ก็น่าจะกลับลงมาเหมือนเดิมนะ
กิ่งประกันเลยครับหลายรอบแล้วไม่เจอครับไม่มีวันนี้ยิ่งหาแบบกับเจ้าหน้าที่ด้วย
หาว่าต่ำสุดแล้ว ไม่มีต่ำกว่าหกสิบแน่นอนครับ
ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่ยังขนาดนี้ ตัวนี้ขนาดเดินทุกวันด้วยเอาอย่างนี้เลย
จนจะบอกว่าทำไมแต่เห็นหน้าคนเดิมแล้วเจ้าหน้าที่พูดจริงๆก็คือ
น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ ความสูงชันโดยเฉลี่ยเนี่ยอย่างน้อยก็ สามสิบถึงหกสิบ องศา
อืมพื้นที่ตรงเนี้ยครับก็ไม่ง่ายอะที่จะขึ้นไปนะคะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงลุงพลกันต่อหน่อย ลุงพลเนี่ยถูกพูดถึงเยอะนะคะ
นับตั้งแต่ที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็สงสัยลุงพลแต่สงสัยในประเด็นที่ว่าวันที่น้องชมพู่หายไป
สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยตกลงแล้วลำดับเวลาหรือว่าไทม์ไลน์อะค่ะ
ลุงพลทำอะไรอยู่ที่ไหนกี่โมงเนี่ยทำไมลุงพลให้สัมภาษณ์แต่ละครั้ง
มันไม่ตรงกัน และสิ่งที่ลุงพลบอกกับสิ่งที่คนอื่นที่เขาเจอลุงพลบอก ครับ
มันก็ไม่ตรงกัน วันนี้เราไล่ประเด็นนี้กันอีกรอบนะคะ อืม
คือติไปคุยกับลุงพลมาอีกนะคะคือลุงพลเนี่ย
บอกว่าไปรับจ้างกรีดยางตรงสวนที่หน้าบ้านพ่อแบมในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ลุงพลบอกว่าลุงพลไปรับจ้างกรีดยางตอนเจ็ดโมงเช้า
ครับ พ่อแบมบอกว่าเจอลุงพลอยู่ในสวนยางเก้าโมงเช้า อืม
ในกล่องโทรหาลุงพลบอกว่าโทรไปตอนเจ็ดโมงสิบห้านาที
เพื่อให้ไปซ่อมรถหยอดข้าว ลุงพลไปถึงบ้านในกล่อง
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านกกตูมเจ็ดโมงครึ่งนี่ค่ะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลใหม่จากพยานสองปากซึ่งก็บอกตรงกันว่าเห็นลุงพล
ขี่รถจักรยานยนต์บนถนนเหมือนขี่ออกมาจากวัดถ้ำภูผาแอก
ตอนเจ็ดโมงเช้าครับทีมข่าวก็เลยลองมารวบรวมลำดับเวลานะคะ
ปรากฏว่าช่วงเจ็ดโมงเช้า เหมือนกับว่าลุงพลทำไมอยู่หลายที่
ทำไมอยู่หลายที่ นอกจากที่สวนยางพารา
ก็มีคนบอกว่าโทรหาลุงพลเห็นลุงพลตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้
คือเริ่มที่ลุงพลก่อนนะคะลุงพลยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
เจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หาย
ลุงพลกรีดยางอยู่ในสวน แต่ตรงเนี้ย มันไปขัดไปแย้งกับคำพูดของพ่อแบม
ที่บอกว่าเก้าโมงเช้า เห็นลุงพลอยู่ที่สวน ครับ
แล้วก็ที่แปลกก็คือมีพยานที่เป็นคนใหม่เลยนะคะ
สองคน บอกว่าตอนเจ็ดโมงเช้า เห็นลุงพลขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนน
เหมือนขี่รถออกมาจากวัดถ้ำภูผาแอก คล้ายกับว่าเจ็ดโมงเช้า
ลุงพลอยู่ที่สวนยางด้วย อยู่บนถนนด้วย ครับ
เพราะลุงพลอยู่บอกบอกว่าอยู่สวนยางแต่มีคนสองคนเห็นว่าลุงพลขี่รถอยู่บนถนนเจ็ดโมงเช้าเหมือนกัน อืม
ในกล่องค่ะชาวบ้านกกตูมก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันนะคะ
กับบ้านกกอกบ้านของน้องชมพู่ บอกว่าโทรหาลุงพล เจ็ดโมงสิบห้า
ให้ไปซ่อมเครื่องหยอดข้าวเพราะมีปัญหา
ในกล่องยืนยันว่าลุงพลไปถึงบ้านเจ็ดโมงครึ่ง ดังนั้นเอ๊ะ ครับ
ทำไมเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยมันยังไงกันแน่ พยานที่บอกว่าเห็นลุงพล
ขี่รถจักรยานยนต์บนถนนตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ว่าเขาให้ข้อมูลเอาไว้ว่ายังไงบ้าง
แต่งตัวเหมือนคนไปสวนนี่แหละค่ะ เสื้ออะไรกางเกงอะไร เสื้อ
มีเสื้อแขนยาวกางเกงกางเกงขายาว แล้วก็รองเท้าก็เป็นรองเท้า
เขาเรียกว่าสตาร์สตาร์คนเก่นะคะแล้วก็มีไอ้โม่ง
ไอ้โม่งแต่เขาจะเอาภาพพับขึ้นตรง แบบแบบไม่คุมหน้า เขาตอนเจ็ดโมง
ค่ะ ทางเขาแบบรีบร้อนหรือว่าปกติท่าทางเขาปกตินะครับ ท่าทางเขาปกตินะ
ตอนช่วงเช้า แล้วการที่เขาบอกว่า ตอนเจ็ดโมงเนี่ย
เขาบอกเขาอยู่ตรงส่วนของพ่อแบมนี่
อันนั้นเราไม่รู้นะแต่ว่าเราเราเจอเขาตอนเจ็ดโมง
เราก็จะไปธุระของเราพอดีขับรถสวนกัน
แต่วันนั้นเขามาวันเดียวคนเดียว คนเดียว
ก็คือเขาจะเข้าไปกรีดยางหรือว่าไงครับ
ไม่รู้ว่ากรีดยางหรือว่าโยดน้ำกรดนะเวลาเนี้ย
เพราะว่าบางทีเขาก็กรีดหัวข้ามแล้วก็ดึกก็ประโยชน์น้ำกรดอะไรพวกนี้
วันนั้นรถที่เราเห็นเป็นรถรถของใครครับผม
ก็รถเขาอะเนี่ย สีขาวอะมอเตอร์ไซค์
ท่านผู้ชมครับมาดูบรรยากาศที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ในวันนี้หน่อย
คือที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หรือว่าบ้านของลุงพลเนี่ย
ทุกวันนี้มี ชาวบ้านมีผู้คนมีประชาชนจากหลายพื้นที่มาให้กำลังใจกันแทบทุกวัน
แต่เป็นระยะเวลาพอสมควรและที่เราไม่เห็น
หมอดูหมอทำร่างทรงหรือว่าพระก็แล้วแต่ที่มา
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ที่มาเนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นสินแส
สินแสพิจักรสวดมนต์ขั้นเทพอันนี้คือชื่อของเขานะ
บอกว่าเดินทางมาจากเพชรบูรณ์ มาที่นี่เนี่ยคือมาไหว้พระธาตุพนมแล้วก็เดินทางต่อมาที่มุกดาหารมาที่บ้านกกอก
อยากมาให้กำลังใจทั้งพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพลด้วยเขาก็ติดตามข่าวเรื่องน้องชมพู่มานาน
แวะมาหามาพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายไม่เข้าข้างฝ่ายไหนทั้งนั้นอยากมาให้กำลังใจ
อยากมาสวดมนต์เป็นบทสวดภาษาเขมรให้พ่อกับแม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพล
สินแสคนนี้นะครับ ที่ชื่อว่าสินแสพิจักรสวดมนต์ขั้นเทพ เขาบอกว่าคาถานี้จะช่วยประสานรอยร้าวที่มีในจิตใจทั้งสองฝ่ายให้คืนดีกันได้
จะกลับมาปรองดองกันรักกันมากขึ้นดุดดังสายน้ำที่ไม่ขาดจากกัน
หากตัวเขาสวดมนต์บทนี้แล้วมั่นใจว่า จะทำให้ฝ่ายพ่อแม่น้องชมพู่กับฝ่ายลุงพล เกิดความเมตตาต่อกัน แล้วจะหันมาปรองดองกัน
เดียงดักลาดไปได้ดักสะไดปีกอออยเนียงโจโมโลอันยึกยึกนึดอัญโยปันมนายกึดโกนปัญจโดนกึดเจ้า เนียงเดียบ
จูมนมจูมเมือดอนโนงตะบงเมือดตะเปียงอ่อยเนียงจันโมระเวียงอองบองมองมะนองมะนองออมสติสวะ
บทนี้ผมจำได้เกือบสามสิบปีแล้วครับ
รักกันทั้งหมู่บ้านอย่าไปเกลียดกัน
พอฟังดูก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาที่เป็นไอ้สะทกสะท้าน ทำมาหากินไม่สะดวกอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือในหมู่บ้านอะเขารักกันดี อ่าก็ดีโอเคก็ดีใจ ภาษาเขมรนี่ก็จะให้

แต่ตอนสวดในสวดให้นาริสฟังนะ ค่ะ

ปกติก็ปรองดองกันอยู่แล้วนะครับ

ว่าที่นอนเนี่ยหันหัวไปทางทิศไหน

พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าเวลาเข้านอนเนี่ยจะนอนลักษณะขวางบ้าน
ปลายเท้าหันไปทางประตูทางเข้าออกของบ้าน
ซึ่งสินแสทักให้ปรับเปลี่ยนทิศทางการนอน
เนื่องจากตามหลักห่วงจุ้ยที่ได้ศึกษามากว่าสิบปีเนี่ย
การนอนลักษณะหันปลายเท้าออกมาทางประตูหน้าบ้าน
จะนำความไม่ดีมาให้กับครอบครัว ทำอะไรไม่สะดวก
การงานการเงินไม่ดีหามาเท่าไหร่ก็หมด
ก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนทิศทางการนอน
หันหัวไปทางนู้นเท้าออกประตูหน้าบ้านคนจีนก็ถือมาก
มันก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วการเงินการอะไรก็จะไม่ค่อยปกติ
มีมาหาได้เท่าไหร่ก็หมด

ในโอกาสที่มาก็เลยแนะนำในสิ่งดีให้
ไม่ได้คิดเงินคิดทอง นี่ครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ นะหลังจากนั้นสินแสพิจักรได้มอบของ ค่ะ

คุณนฤทธิ์ด้วยบอกว่าโอ้โหก็เห็นข่าวน้องชมพู่ดูข่าวทุกวันเห็นนฤทธิ์ทุกวันมาปักหลักทำข่าวน้องชมพู่มานี่เจ็ดสิบห้าวันแล้วนะเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานในการมา สื่อข่าวของคุณนฤทธิ์เนี่ยแล้วก็ทีมข่าวของเราเนี่ยครับสินแสพิจักรให้หลวงพ่อ
ชื่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
บอกว่าหากใครบูชาพระองค์นี้ไว้จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่าง
มีพุทธคุณถึงขั้นฟันแทงไม่เป็นอะไรใช้ปืนยิงก็ไม่เข้า
หนังเหนียวทำมาค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองนี่นาริสบอกว่า
ขอค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองก็พอ หนังเหนียวกับปืนยิงไม่เข้านี่ ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ติลอง เดี๋ยวให้ติไปลองเอา ไม่กล้าไปพิสูจน์
นาริสบอกไม่เป็นไรผมเอารุ่งเรืองอย่างเดียวสินแสพิจักรนะครับ
บอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่เป็นคนใกล้ตัวนะครับ
แต่จะเป็นใครเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็บอกไม่ได้
แต่เชื่อว่ายังไงตำรวจก็จับกลุ่มคนร้ายจนได้ นะเดี๋ยวก็จับได้
คุณผู้ชมกำลังใจยังไปที่บ้านของน้องชมพู่เยอะนะคะครับ
วันนี้มีชาวบ้านจากจังหวัดมหาสารคามยี่สิบกว่าคนนะคะ
ก็ไปผูกข้อไม้ข้อมือให้กับพ่อแม่และน้องสดิ้งให้กำลังใจ
วันนี้แม่ก็ดีใจนะคะที่กำลังใจไปเยอะเนี่ยค่ะ
ชาวจังหวัดอุบลราชธานียี่สิบกว่าคนก็บอกว่าอยากมาให้เห็นกับตา
ว่าน้องจะสามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองไหมน้องชมพู่จะเดินได้ไหม
อืม ซึ่งเขาก็คิดว่าน้องชมพู่เด็กผู้หญิงแค่สามขวบอะ
ไม่น่าจะเดินขึ้นไปเองได้หรือถ้าเดินหลงป่าจริง
ก็ไม่น่าจะเดินขึ้นไปเรื่อยคือธรรมชาติของเด็กน่าจะเดินลงมากกว่า
ครับก็เลยคิดว่าคดีนี้มันยากไม่มีหลักฐานอะไรด้วย
ไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรด้วยคนที่ไปให้กำลังใจ
เขาก็ช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็วิเคราะห์ค่ะ
มาดูสภาพจริงแล้วผมคิดว่าคงจับไม่ได้หรอก
ไม่มีกล้องวงจรปิดครับมันยากใช่ไหมครับ
มันยากกับตำรวจเข้าใจเขามากเลยครับ
มันไม่น่าที่จะเดินขึ้นไปนะครับถ้าเดินไปเองหรือหลงป่า
มันจะมันจะต้องเดินลงมาผมไม่ค่อยให้สาระกับการดื่มน้ำ
การสาบานเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่เป็นหลักฐานทางกฎหมาย
ที่จะจับตัวคนร้ายได้เอาไปสาบานทำไมการดื่มน้ำสาบาน
พ่อแม่เคยบอกไว้โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี บอกไว้ว่า
จะทำจริงหรือไม่ทำจริงก็อย่าไปกินเดี๋ยวท้องจะไข่ตาย
เข้มแข็งต่อสู้ไปในภายภาคหน้าเป็นหลักให้กับน้องสดิ้ง
ซึ่งเป็นลูกสาวของเราเนอะน้องชมพู่ก็คงไปดีแล้ว
ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่ข้างบนแล้วนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านจากสกลนครนะคะ เดินทางไปมอบพระพุทธรูปให้กับ ครับ
กับแม่ของน้องชมพู่ด้วยเป็นพระพุทธรูปจากวัดพระธาตุเรนูจังหวัดนครพนม
เป็นพระธาตุประจำวันเกิดแม่ค่ะเกิดวันจันทร์ ก็บอกว่าจะได้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมถ้ารู้ว่าใครเป็นคนทำน้องก็อโหสิกรรมกันไป
ครับ อ่า ก็เดี๋ยวว่ากันใหม่พรุ่งนี้วันที่เจ็ดสิบหก นะครับทุกผู้ชมครับ แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์